อันนี้มีคนร้ายไปกันสองคนค่ะใช้ผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้า
ปืนเนี่ยเอาไปคนละกระบอกไปยิงผู้ชายคนหนึ่งกับหลาน
ผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตส่วนหลานเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตำรวจก็ในขณะที่ทำคดีก็สืบสาวราวเรื่องย้อนกลับไป
ไปพบว่าหลานค่ะซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยนะคะ
เจ็บสาหัสด้วยเคยไปเป็นพยานในคดีฆ่าคนตายในพื้นที่
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่าสุด
เป็นการฆ่าตัดตอนพยานหรือเปล่านะคะกรณีนี้ค่ะ
คนร้ายไปกันสองคนขี่รถจักรยานยนต์ใช้ผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้า
บุกไปยิงนายนิสาโรธจันทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตและยิงหลานหลานชื่อวนายโสพลสุวรรณจำรูนหรือบอย
อายุสามสิบสี่ปีเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตำบลนาท่อมอำเภอเมืองพัทธลุงค่ะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงลงพื้นที่เก็บหลักฐานทางนิติ
วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมสันนิษฐานว่าคนร้ายมากันสองคน
พกปืนมาคนละกระบอกเพราะกระสุนปืนที่เก็บได้มันต่างสีกัน
มีทั้งสีเหลืองทองและสีตะกั่ว นางจีนจันทองอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
แม่ของนายนิสารสผู้ตายเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน
ป้อนข้าวแม่แม่อายุหนึ่งร้อยสิบสามปีบ้านที่แม่อยู่อยู่หลังติดติดกันใกล้กัน
ส่วนนายนิสาโรธอยู่ในบ้านช่วงเวลานั้นค่ะด้วยความที่บ้านมันใกล้กันนะ
เห็นมือปืนมายิงเหมือนกันน่าจะเป็นการเข้าไปยิงในบอยผู้เป็นหลาน
คนที่เป็นหลานเนี่ยวิ่งออกไปและนายนิสาโรธก็วิ่งตามออกไป
ยิ่งแบบนั้นเนี่ยแต่มันก็เล่นไปจงที่โบโน่น

ซึ่งไอ้นู่นเล่น ไฟนั่นเล่นเล่นนี้เข้าบ้าน
ส่วนเรื่องของการทำคดีนะคะพลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันทร์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงระบุว่า
คดีดังกล่าวอาจจะไปเชื่อมโยงกับคดีฆ่า
จากกรณีที่นายชาลิตขุนรักอายุสามสิบสามปีถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ไม้ตีจนตายนะคะ
ขณะที่นำอาหารไปให้หมูในฟาร์มค่ะในตำบลโคกชะงาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พฤษภาคมซึ่งผู้บาดเจ็บได้ถูกเรียกตัวไปสอบปากคำ
ก็คือหลานเนี่ยนะที่ชื่อว่าในบอยถูกตัวไปเรียกสอบปากคำ
และเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วยซึ่งล่าสุดก็มาถูกคนร้ายลอบยิง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ฆ่าตัดตอนพยานหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจคิดนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะ
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยมาประมวลสรุปสำนวนอีกครั้งค่ะ